ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนภาพจากกล้องวงจรปิดร่องรอยสุดท้าย

คือช่วงบ่ายสิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
วันที่สิบเอ็ดเมษายนนี่คือป้านิต
นี่นะป้านิตหรือว่านางนิดสังวรอายุหกสิบปีนะครับวันนั้นเนี่ย
ขึ้นรถกระบะไปกับร้อยโทพิพัฒน์พงศ์หรือว่าหมวดโย เป็นลูกหนี้ของป้านิต
ติดเงินป้านิตอยู่สองล้านกว่าบาทแล้วหมวดโยเนี่ยมารับป้านิตจากบ้านไป
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีแล้วหายไปเลย
คือป้านิตเนี่ยเนี่ยอันนี้รถกระบะของหมวดโยที่มารับป้านิต
ป้านิตยังหาไม่เจอนะตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนแต่หมวดโยเนี่ย
หลังจากวันที่มารับป้านิตไปเนี่ย ไปพบเป็นศพรมควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ แล้วป้านิตไปไหนหายไปไหน
นี่รถคันนี้นะฮะที่เขาไปเจอตอนที่ญาติเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจเขาช่วยตามหาให้กันเนี่ยฮะก็มาเจอรถคันนี้
แล้วหมวดโยลูกหนี้ป้านิตที่มารับป้านิตในวันนั้นรมควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถ
แล้วป้านิตไปไหนป้านิดหายไปไหน เป็นตายร้ายดียังไงยังไม่รู้
ขวามือนี่คือหมวดโยนะครับทุกผู้ชมครับ ทีนี้ญาติเขาไปขอความช่วยเหลือจากทางทนายตั้มด้วยนะฮะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดญาติของป้านิตนะ คือญาติบอกว่าเหมือนกับทางตำรวจ
จะไม่หาให้แล้วจะไม่หาป้านิตให้แล้วนี่นะฮะวันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปยังจังหวัดลบบุรีหน่อยนะครับ
เดี๋ยวจะฟังความคืบหน้าจากทางตำรวจด้วยตำรวจเขาบอกเดี๋ยวขอชี้แจงหน่อย
นี่นะฮะนี่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดมาครับท่านผู้ชมครับ
นาฬิกาวันที่สิบเอ็ดเมษายนวันเดียวกับที่หมวดโยไปรับป้านิตที่บ้าน
รับมาเมื่อ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีส่วนนี้คือ สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดเมษายน
รถกระบะของหมวดโยขับมาในเขตพื้นที่ตะบนป่าตาน ในพื้นที่อำเภอเมืองลบบุรี
จุดตรงนี้หมวดโยจอดรถนี่เห็นไหมฮะ จอดรถ แล้วก็ลงมาจากรถ
เดินอ้อมท้ายกระบะ ไปฝั่งประตูเบาะข้างคนขับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ย
หมวดโยก็เดินกลับมาที่ฝั่งประตูคนขับนี่ตอนที่ไปเดินเดินอ้อมไปประตูฝั่งข้างคนขับ
แล้วเดินกลับมาที่ประตูฝั่งคนขับ ขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไป
นี่ตำรวจบอกว่านี่คือหลักฐานสำคัญสันนิษฐานว่า ในช่วงเวลานี้หมวดโยเนี่ย
จะต้องก่อเหตุอะไรเสร็จไปแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรกับป้านิตก็แล้วแต่
ต้องก่อเหตุเสร็จไปแล้วแล้วเดินไปที่ประตูข้างคนขับเหมือนกับ
อาจจะไปจัดไปแจงอะไรให้มันเรียบร้อย นี่นะฮะแล้วก็ขับรถออกไป ค่ะ
ส่วนจุดอื่นเนี่ยที่เจอรถของหมวดโยขับผ่านเนี่ยจะเป็นแค่ขับผ่าน
ไม่ได้จอดเหมือนตรงนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอเขาเป็นศพ
รมควันฆ่าตัวตายในรถนั่นแหละแต่คำถามก็คือว่าป้านิตหายไปไหน
กล้องวงจรปิดเนี่ยที่จับภาพรถหมวดโยได้จะเป็นเส้นทางอยู่ใกล้กับคลองด้วยนะครับ
แถวนั้นไม่มีบ้านคนนะฮะ เราก็ลองไปถามคนงานก่อสร้างที่อยู่แถวนั้นนะฮะ
ถนนที่หมวดโยขับรถผ่านไปเนี่ยเขาบอกว่าช่วงสิบเอ็ดเมษายนนี่มันช่วงเทศกาลสงกรานพอดีนะ
คนงงคนงานแรงงานแถวนี้กลับบ้านกันหมด
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครเห็นลักษณะหรือว่าร่องลอยของรถคันนี้เลย ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ภาพหลักฐานการแชทคุยกันทางเฟซบุ๊กของหมวดโย กับป้านิต ในการยืมเงินกัน
นี่นะฮะเขาเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ หมวดโยนี่ติดเงินป้านิตเนี่ยสองล้านกว่าบาท

มันเริ่มจากสิบสี่กรกฎาคมปีหกศูนย์นะตั้งแต่ปี
หกศูนย์ หมวดโยเนี่ยทักมาหาป้านิต บอกลุงจะขายที่นาให้สี่แสน
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไปกู้ออมทรัพย์เนี่ยมาซื้อเนี่ยแต่มันกู้ได้ไม่ถึงเพราะว่าตัวเองมีหนี้เก่า
ทั้งคู่ก็มีการยืมเงินกันทยอยคืนเงินกัน
จนกระทั่งหมวดโยเนี่ยเขาคืนเงินป้านิตไปเมื่อสิบเจ็ดตุลาคม

หลังจากที่ยืมครั้งแรกนะที่มีหลักฐานการแชทการคุยอะไรกันเนี่ย
ต่อมาสิบสามธันวาคมปีหกสี่
จนถึงช่วงเจ็ดกุมภาพันธ์หกสี่ น่าจะหกห้านะ
ธันวาคมหกสี่ถึงเจ็ดกุมภาพันธ์น่าจะข้ามปีหรือเปล่า
คือหมวดโยเนี่ยเอาเป็นว่าเขาก็ยังทักมายืมเงินป้านิตอีก
แต่ครั้งนี้บอกว่าจะเอาไปสร้างบ้าน ทีแรกบอกจะซื้อที่

รวมแล้วรอบนี้หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท
จนยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้า หมวดโยเนี่ยบอกนี่ไปกู้เงินแบงค์มาได้
คืนให้ป้าก่อนนะห้าแสนเท่ากับว่ายังเหลืออีกหนึ่งล้านสี่แสน
ไม่ทันข้ามวัน หมวดโยบอกป้าขอยืมใหม่ยืมอีกสี่แสน
โดยอ้างว่าจะเอาทองที่จำนำเอาไว้เนี่ยเอาออกมาขาย
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะโอนเงินคืนให้
อ่ารวมเท่ากับห้าแสนที่คืนไปอะ
ใหม่เนี่ยเท่ากับเท่าเดิมเลยป้านิตก็โอนให้นะ
สรุปก็คือหมวดโยเนี่ยยืมเงินป้านิตเนี่ยรวมทั้งหมดหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ
จากนั้นหนึ่งมีนาคมเนี่ย ป้านิต สรุปยอดเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยไปให้หมวดโย
คือเงินต้นเนี่ยล้านเก้าแสนห้าหมื่นแต่ป้านิตแกคิดดอกเบี้ย
โดยธันวาคมหกสี่ป้านิตบอกเงินต้นล้านสี่ดอกเบี้ยเจ็ดหมื่น
มกราคมหกห้าเงินต้นล้านแปดแสนห้าหมื่นดอกเบี้ยเก้าหมื่นสองพันห้า
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินต้นล้านเก้าแสนห้าหมื่นดอกเบี้ยเก้าหมื่นเจ็ดพันห้า
รวมดอกเบี้ยทั้งหมดสองแสนห้า แต่ป้านิตบอกไม่เป็นไรป้าลดให้
เหลือคิดดอกเบี้ยสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันก็แล้วกัน รวมกับเงิน ค่ะ
ต้นหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเท่ากับว่าหมวดโยเนี่ยเป็นหนี้ป้านิตทั้งหมดสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้า
พันบาท อืมก็เหมือนกับที่เราเล่าไปเมื่อวานว่าครอบครัวของป้านิตบอกว่าหมวดโยมายืม
ก็จะยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนอยู่แบบนี้ป้านิตก็เลยให้เรื่อยเพราะว่าเขาก็คืนบ้างไง
แต่พอคืนปุ๊บก็ยืมต่อเลยอะไรอย่างนี้
คืนแล้วยืมใหม่คืนแล้วยืมใหม่ใช่ยอดมันก็วนอยู่เท่าเดิม

สรุปเนี่ยฮะป้านิตสรุปให้บอกนี่ป้าสรุปให้เงินต้นกับดอกเบี้ยคือเท่านี้นะ ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับล่าสุดทั้งคู่เหมือนกับเขามีการโทรหากัน
แล้วหมวดโยเนี่ยขับรถมารับป้านิตออกจากบ้านเมื่อสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
แล้วป้านิตหายไปเลย แล้วหมวดโยเนี่ยไปรมควันฆ่าตัวตายในรถ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวของป้านิตนะฮะ
ตอนนี้ยังถือว่าป้านิตเป็นผู้สูญหายนะ
ลูกสาวเนี่ยยืนยันว่าครอบครัวมั่นใจว่าสาเหตุที่ป้านิตหายตัวออกจากบ้านไป
พร้อมกับหมวดโยเมื่อสิบเอ็ดเมษายนเนี่ย มาจากสาเหตุที่หมวดโยเนี่ย อ้างกับป้านิต
ว่าจะเอาเงินมาคืนให้ป้านิตก็เลยยอมไปด้วยนี่ลูกสาวบอก
หมวดโยเนี่ยทักแชทมาขอยืมเงินแม่หลายครั้งยืมครั้งหนึ่งก็หลายแสน
อ้างว่าจะไปออกรถยนต์มั่งขายที่มั่งสร้างบ้านมั่งอะไรบ้างก็ว่ากันไป
ก่อนหน้าที่แม่จะหายตัวไปราวอาทิตย์หนึ่ง
แม่บ่นให้กับลูกสาวฟังบอกหมวดโยเนี่ยมายืมเงินอีกแล้วนะ
ยังเตือนแม่อยู่ว่าแม่จะให้ยืมทำไมนักหนา
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจำนวนเงินที่แม่ให้ยืมเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่
เพิ่งมาเห็นจากแชทนี่แหละว่าโอ้โห นี่แม่ให้เขายืมแบบมันไม่ใช่แค่ล้านนะ
มันเกือบสองล้าน ถ้าคิดดอกด้วยเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน อืม
ทางครอบครัวบอกยังติดใจประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือของแม่ที่ตอนนี้ยังหาไม่พบ
ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีบุคคลที่สามเนี่ยอยู่ในรถกระบะด้วยหรือเปล่า
ที่มากับหมวดโยมีคนอื่นอีกไหม
ครอบครัวตอนนี้บอกมืดแปดด้านไม่รู้จะไปตามหาป้านิตที่ไหนนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับว่าตำรวจสพเมืองลบบุรี
เขาก็เร่งตามหาให้ทุกด้านหาให้ทุกทางหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
แต่ยังคาใจว่าทำไมละสองเดือนแล้วทำไมยังหาแม่ไม่เจอ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอย่าเพิ่งหยุด
อยากให้ออกค้นหาอีกครั้ง
ไม่ว่าจะเจอแม่สภาพไหนนะ
เธอบอกเธอรับได้ขอให้เจอกันแล้วกัน
หรือหากจะมีหมอดูมีร่างทรงที่ไหนเนี่ย
ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่ถ้ารู้ข่าวแล้วอยากช่วย
หรือช่วยดูช่วยบอกให้ได้เนี่ยก็บอกมาเลย
ค่ะ ทางลูกสาวป้านิตบอกยินดีจะฟังเลยหรือว่าจะไปหาเลย

บอกแล้วแม่ไปให้เขายืมอะไรอย่างนั้น
เขายืมออกรถแล้วเดี๋ยวเขาขายหน้าได้เขาจะคืน
หนูก็ยังบอกแม่ไม่เคยดูแชร์ลูกโซ่เหรออะไรอย่างนี้เนาะ

หนูก็ยังพูดเกินอยู่เลยนะพี่อะไรอย่างนี้

เขาก็เอ้ยเขาคืนเขาขายนานได้เขาคืนเขาก็พูดแค่นี้
หนูก็บ่นเขานั่นแหละแต่เขาไม่บอกยอด
ถ้าหนูไม่เห็นในแชทหนูก็ไม่รู้ว่ายืมขนาดนี้
อยากให้พี่เขาตามให้หนูหน่อย

อยากให้ทิ้งคดีแม่เพราะว่าถ้าเจอก็คือ
เจอแบบไหนก็ได้หนูรับได้แล้วอะพี่
แต่ในส่วนของการค้นหาจริงเราพอใจแล้วหรือยัง

เผื่อจะแบบมีจุดตรงไหนหลุดอะไรอย่างนี้เนอะจะได้เจอ
อันนี้ทางฝั่งของป้านิตนะฮะ

เป็นข้อมูลนะครับเธอบอกว่าขอยืนยันว่าเธอเนี่ย

รู้พร้อมกับแม่สามีก็คือแม่ของหมวดโย
หมวดโยบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
ว่าสามีเนี่ยไปยืมเงินป้านิตมา
เพราะสามีไม่เคยเล่าให้ฟัง

ก่อนจะเกิดเหตุสิบเอ็ดเมษายน

ช่วงเย็นวันก่อนวันนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาที่บ้าน
ก็คือเหมือนกับท่าทาง
ก็ดูปกติดี ไม่ได้ดูเครียดอะไรบอกแค่ว่าจะไปหาหมอ
เพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดแต่คืนนั้นนอนเร็วกว่าทุกวัน
อันนี้หมายถึงสิบเอ็ดเมษายนก็วันที่ไปกับป้านิตแล้ว
แต่ตอนเย็นเนี่ยเขากลับมาที่บ้านคืนนั้นก็นอนเร็วกว่าทุกวัน
รุ่งเช้ามีตำรวจมาที่บ้านแล้วก็พากันออกไปมารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือ
เขาไปลมควันฆ่าตัวตาย ส่วนทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังทางตำรวจหน่อยนะฮะ พันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดา
ภูมิกับการสพเมืองลบบุรี ขอชี้แจงว่าตำรวจไม่เคยทอดทิ้งคดี
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน
แต่รายละเอียดบางอย่างเนี่ยมันต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยัน
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปค้นหาทุกจุดที่น่าสงสัย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปยี่สิบกว่าจุด
มันมีอยู่สี่ช่วงเวลานะตำรวจบอก
มันมีอยู่สี่ช่วงเวลาสี่แห่งไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วเป็นพื้นที่ป่าด้วยเป็นคลองส่งน้ำด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหานะ ไปค้นหาแต่ก็ไม่เจอป้านิต
ญาติสงสัยว่ามีบุคคลที่สามในรถหรือเปล่าตำรวจยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
เพราะกล้องวงจรปิดบางมุมเนี่ยที่เห็นรถเนี่ยมันจับภาพได้ชัดเจนว่าไม่มีคนอื่น
ไม่มีบุคคลที่สาม มูลเหตุในการลงมือ
จากการสอบปากคำคนใกล้ชิดหมวดโยกับผู้สูญหายเนี่ย
ตำรวจก็ให้น้ำหนักไปเรื่องของการยืมเงิน
หลักฐานคราบเลือดในรถ ตอนนี้มันตรงกับ ดี เอ็น เอ ของลูกสาวของป้านิต
ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจมีการทำร้ายกันด้วยของแข็งในรถหรือเปล่า
แล้วมีการอำพลางซ่อนเล้นศพ
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ยังไม่รู้วิธีการ
เนื่องจากตำรวจบอกว่าหมวดโยเนี่ยเขาเป็นทหาร
ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรแบบหน่วยรบพิเศษมาด้วยนะฮะ ในเรื่องของ การติดตามตัวคุณป้าเนี่ยเราเชื่อว่าคุณป้าเนี่ยน่าจะถูกถูกทำร้ายนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราใช้สภากำลังทั้งหมดนะครับเคสนี้เนี่ยเราเราไม่ได้ทอดทิ้งเราได้ให้ความสำคัญตั้งแต่วันแรกนะครับคือตอนนี้เราเดินเราเดินเต็มที่แล้วนะเราแทบจะเดิน
เราลงพื้นที่ที่เราสงสัยนะครับซึ่งเราก็ได้ประสานกับญาติตลอด

นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย

มีคนพบคุณป้านะครับ

เอาเป็นว่าตอนนี้ยังหาป้านิตไม่เจอนะฮะ
ทั้งตำรวจแล้วก็ญาติก็เลยฝาก
ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเผื่อใครเจอเบาะแส
หรือว่าเคยเจอป้านิตนะช่วงสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา

ยังไงก็แจ้งสพเมืองลบบุรีได้นะครับ
ไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนนี้ หรือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับการตามหานะคะ